มีเรื่องร้องเรียนโรงพยาบาลเอกชนกันอีกแล้วนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งวัยสี่สิบแปดปี
คือจะไปผ่าตัดถุงน้ำในรังไข่
แต่คิดว่าหมอน่าจะตัดท่อไตของเธอไปด้วย ห้าถึงหก เซน
ทำให้เธอมีปัญหาเรื่องของการปัสสาวะและทรมานนะครับ
โดยนางสรรญาพรสัจจะวิเศษอายุ สี่สิบแปด ปี

บอกว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก
ได้เข้าผ่าตัดถุงน้ำในรังไข่
ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านถนนแจ้งวัฒนะ
หลังผ่าตัดก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาสิบวัน

ระหว่างรักษาตัวที่บ้านเธอมีอาการปวดท้อง

คุณหมอตรวจพบว่ามีน้ำในช่องท้องสองจุด
และอันตราสาวพบว่าท่อไตขาดหายไปประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร

โดยการต่อท่อระบายปัสสาวะออกมาที่ถุงด้านนอก
เนื่องจากไม่สามารถต่อท่อไตได้ในขณะนั้น
ให้เธอกลับบ้านพร้อมถุงปัสสาวะนั่นแหละฮะ
พร้อมแจ้งว่าจะประสานโรงพยาบาลอื่นให้
เนื่องจากโรงพยาบาลดังกล่าวไม่มีเครื่องมือ

คาดว่าใช้เวลาประมาณสองเดือน

ต่อมาเธอทนความเจ็บปวดไม่ไหว
จึงเข้ารักษาที่โรงพยาบาลบรามาธิบดี

นำผนังกระเพาะปัสสาวะไปซ่อมท่อไตที่ถูกตัดไป
แล้วก็ย้ายตำแหน่งกระเพาะปัสสาวะไปอยู่ใกล้ท่อไต

จึงสามารถเชื่อมท่อไตกับกระเพาะปัสสาวะได้

ตลอดการรักษาหมดเงินไปแล้ว ห้าแสนบาท
โดยที่โรงพยาบาลและแพทย์ที่ผ่าตัดในโรงพยาบาลเอกชนนะ
ไม่ได้ออกมารับผิดชอบใดทั้งสิ้นเลยนะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

ก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่า
เป็นความผิดพลาดของแพทย์โรงพยาบาลเอกชน

และในวันจันทร์ที่เก้ากันยายน
จะให้ผู้เสียหายเดินทางไปร้องเรียน
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรี
ว่าท่อไตของเธอหายไปไหนถูกตัดไปด้วยหรือเปล่านะครับ

ให้ผู้ป่วยเข้าใจด้วยถ้ามันมีเหตุผลอะไรนะคะ